มาต่อกันที่คู่แม่ลูกกันหน่อยคุณผู้ชมค่ะ
เกิดเหตุชุนละมุนช็อตฟิลระหว่างแม่กับลูกคุณแม่คุณแม่นิโค

คือเขาไปออกงานอีเวนต์เนี่ยค่ะแล้วก็ไปเจอพี่แจ๊กกะรีนใช่ไหม
ทีนี้น้องอาอายคู่จิ้นของน้องคีก็เดินมาพอดีสวยจังเลยเนาะ น้องอายโฟอีฟ
งานนี้กลายเป็นคุณแม่นิโคค่ะ
ที่แอบมองลูกชายยืนให้พี่อัดคลิปทำมุ้งมิ้งกับสาวอาย
แถมตอนนักข่าวขอถ่ายรูปสามคนแม่นิโคขอปลีกตัวออกมา
ไม่อยากจะกันซีนลูกอ่า
แต่มันไม่ใช่แค่คู่ทิกเกอร์กับอาอายที่จะกลายเป็นไวรัลนะคะ
เพราะตอนที่พี่แจ๊กกะรีนยื่นไมค์สัมภาษณ์แม่นิโคกับน้องทิกเกอร์อยู่นั้น
สายตาของแม่นิโคก็เหลือไปเห็นหนุ่มแจมรัชตะ
ก่อนที่จะคลายความลับว่าแม่นิโคเนี่ยเขาเป็นเอฟซีแจมฟิล์ม
งานนี้ทำเอาลูกชายอย่างน้องทิกเกอร์ช็อตฟิลเล็กก่อนจะพากันขำเออ
ก็ใครมันจะไปรู้แล้วเนาะว่าแม่เขาก็มีโมเมนต์ติ่งแบบนี้ด้วย
แต่ใดก็คือน้องทิกเกอร์หล่อออร่ามากจริงพี่แจ๊คตัวจริงหล่อไหมการัน

แล้วน้องเองก็ยืนยันนะคะว่ายังไม่ได้เป็นแฟนกับน้องอาอายนะคะ
เดี๋ยวเราไปดูช่วงสัมภาษณ์กันหน่อยค่ะ
คือพี่นิโคอะมาพาน้องทิกเกอร์มาดูแฟนฉันละครเวที แต่ว่าตอนนี้สายตาอยู่ที่ไหนคะ?
อยู่ที่แจมกับฟิล์มค่ะอยู่ที่แจมกับฟิล์มค่ะ
ก็ยืนอยู่ตรงนั้นก็เลยแค่แบบอุ๊ยแจมกับฟิล์มแค่นั้นเองไม่มีอะไรค่ะ
เราก็หล่อ รักมากค่ะไม่เกี่ยวเลย
ทุกครั้งที่ทิกเกอร์เล่นคอนเสิร์ตที่ไม่มีอาอายอะก็ต้องให้คนดูแบบเป็นอาอายให้ผมหน่อยนะครับอะไรอย่างเงี้ยวันนี้อาอายมาดีดีอะอืม
อันนี้ขึ้นอยู่กับทิกเกอร์ทุกอย่างค่ะอันนี้คือแบบ

สรุปคือตอบแทนให้เขาอีกทีระหว่างทิกเกอร์กับอายเขาเป็นอะไรกันคะ
เป็นเพื่อนกันเพื่อนสนิทกันค่ะเออนะคะก็คือชัดฟิลเล็กหลายรอบนะคะน้องติ๊กเกอร์น่ารักน่าเอ็นดูจริงนะคะ